คุณผู้หญิงท่านหนึ่งเอามาโพสต์ในติ๊กต๊อกนะคะ

ชายหญิงคู่หนึ่งค่ะเข้ามาในหอพักไม่มีรอปภนะคะดูพฤติกรรมแปลก
เข้ามาแล้วก็มาเคาะห้อง มากันสองคน
มากันสองคนผู้ชายนำหน้าผู้หญิงเดินตาม

อีกมุมหนึ่งจะเห็นว่าผู้ชายเนี่ยเหมือนสะบัดสะบัดเสื้อแล้วก็ปูไปกับพื้น

ขนาดเราไม่ได้อยู่หอนี้ยังถามเลยทำทำไม

คลิปนี้คลิปแรกเนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณเกือบห้าทุ่มของวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
หอพักตรงนี้อยู่ในซอยรามคำแหงหกสิบเอ็ดถนนรามคำแหง กรุงเทพมหานครนะคะ

ผู้โพสต์บอกว่าหลังจากที่เหตุการณ์นี้แล้วนะผู้ชายในคลิปก็กลับมาเคาะประตูอีกครั้งหนึ่ง
เธอบอกว่าเธอเริ่มระแวงแล้วเพราะหนึ่งที่หอไม่มีรปภ.
ในห้องนั้นผู้หญิงมีสองคนเธอกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคงไม่มีใครช่วยเพราะดีนะวันเกิดเหตุเนี่ย
เธอตัดสินใจเลือกที่จะไม่เปิดประตูออกมาค่ะ
ฝากชาวเน็ตบอกว่าใครรู้จักกับชายหญิงในคลิปนี้ช่วยให้เบาะแสหน่อย
อยากทราบว่ามาทำไมวัตถุประสงค์จุดประสงค์ต้องการอะไร
ชาวเน็ตบอกว่ามองมุมนี้ไม่ได้เลยอะมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยเนี่ย
คิดร้ายแน่เลยน่าจะไม่ใช่เรื่องดีนะคะ
เพราะดูเหมือนว่าเตรียมการมาด้วยอย่างดีมาถึงสองครั้งสองครา
บางคนก็บอกว่าเอออาจจะเป็นกลงหรือเปล่าหรือว่าเคาะ
พอเจ้าของห้องเปิดมาปุ๊บแล้วก็แกล้งบอกว่าเสื้อตก
เสื้อที่ปูที่พื้นตกแล้วให้คนที่เป็นเจ้าของห้องเนี่ยก้มเก็บ
แล้วอาจจะฉวยจังหวะนั้นแหละค่ะเข้าไปจี้ปล้นระยะประชิดตัวแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นเรื่องที่เอามาเตือนเป็นอุทาหรณ์
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แบบที่ชาวเน็ตเขาสันนิษฐานกันนะคะ
คุณสองคนคุณผู้ชายคุณผู้หญิงที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิด

เผื่อ คุณมีวัตถุประสงค์อื่นใดนะฮะ อืม ครับค่ะ